คุณผู้ชมครับวันที่ผ่านมาเนี่ยเรานำเสนอเรื่องของการเรียนออนไลน์กันไปก็เยอะมากมายหลายข่าว คุณครูเขามีวิธีการสอนเยอะแยะมากมาย ค่ะ
แต่ผมว่านะลองสอนแบบนี้ดูผมว่านักเรียนเข้า ออนไลน์เต็มอย่างแน่นอนเพราะมันน่าเรียนจริงๆครับ
สวัสดีครับคุณนักเรียนที่น่ารักทุกคนฮะ

มีแต่คนอยากจะออนไลน์

อันนี้จริงเหรอเขาสอนอะไรอะ

แล้วเวลาจะสอบทำไง

แต่ก็ผมว่าเป็นช่วงของการพักผ่อนมากกว่านะ

น่าจะเป็นช่วงต้นของการเรียนนั่นแหละ
นะก็ต้องสร้างความสนใจให้กับน้องหนู
ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรแบบนี้
เพื่อเรียกความสนใจให้เด็กเด็กเนี่ย
เขามีความสนใจในการเข้ามารงเข้ามาเรียน
อืม อยากกลับไปเรียน

ถ้าดิฉันเรียนออนไลน์ตอนนั้นเต้นเลย เออเอา
โอ้โหเป็นสาวหน้าห้าง

รับกันไปตามยุคตามสมัยนะคุณผู้ชมนะ